คุณผู้ชมมีคุณผู้ชมส่งไลน์มาหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าข่าวเช้าไทยรัฐเล่าชัดแถมมีโชค
เดี๋ยวโซโลแกนคือเล่าชัดดูสบาย

ที่ไทยรัฐเนี่ยพยากรเอาไว้ด้วย ผมเพิ่งดูเมื่อคืน พยากรจากคุณหมอไก่ นี่ไงทัศนัยใหม่แล้วไง ทัศนัยให้โชคอีกแล้วเหรอ
แล้วเลขนี้คุณชอบไหม ชอบ
ฟังเลยดีกว่าคุณผู้ชมเขาบอกว่าสุดอั้นค่ะ
สาววัยยี่สิบเอ็ดปีเมืองคอนนะคะทนไม่ไหวแล้วคลอดลูกออกมาบนรถกู้ภัย
ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวสุภักษรวงสวัสดิ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ
มีอาการน้ำเดินปวดท้องคลอดอย่างรุนแรงค่ะ
พอกู้ภัยมูลนิธิประชาร่วมใจนครศรีธรรมราชกับหน่วยกู้ชีพได้รับแจ้ง
รีบเดินทางไปที่บ้านเลขที่
อยู่หมู่สิบตำบลปากภูนนะคะ

รีบประถมพยาบาลนำตัวขึ้นรถพยาบาลร่วมใจ สิบเอ็ด
เป็นรถกระบะสีขาวทะเบียนเดี๋ยวค่อยบอกนะคะ
จะพาไปส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช

หัวทารกโผล่มาจากช่องคลอดแล้วน้ำคร่ำเริ่มไหลแล้ว
เจ้าหน้าที่บอกไม่ทันการแล้วล่ะจอดเลย
จอดริมถนนแบบนี้แล้วทำคลอดกันเลยค่ะ

ทารกเพศชายน้ำหนักสามกิโลกรัมครึ่งก็แวะออกมา
เขาบอกสุขภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเลย
จากนั้นก็ประสานรถพยาบาลโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
นำตัวทั้งทารกแล้วก็แม่ไปส่งโรงพยาบาลกันนะคะ
ชาวบ้านรู้ข่าวปุ๊บโอ้โหแห่มาเลย

เอ้าถ่ายมาเห็นไหมนะมองเห็นทะเบียนรถกู้ภัยไหมนะ

กู้ภัยพยาบาลร่วมใจ สิบเอ็ด กระบะสีขาวทะเบียนพอพึ่งจอจาน

แล้วงวดนี้ไปออกอยู่ที่ชายภูมิ
เขาว่ากันว่าถ้าเกิดไปต่างจังหวัดน่าจะเป็นเลขเบิ้ลหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
น้ำหนักทารกคือ สามกิโลกรัมครึ่ง อายุของแม่คือ ยี่สิบเอ็ด ปีเอ๊ะ
คุณเดี๋ยวก่อนนะ งวดที่แล้วเลขเบิ้ลใช่ไหมสองสอง อ่าไม่ออก

ไงดังเป๊ะอกหักดังเป๊ะเลย
อันนี้หนึ่งหนึ่งอะเลขหนึ่งเยอะมากเลยอะเออยังไง

ในส่วนของอาจารย์ไก่เขาก็ให้เอาไว้ในทักษะพยากร
เขาบอกว่ามีเลขหนึ่งเลขหกเลขสี่อะไรแบบนี้
ให้คุณผู้ชมใช้ตัดสินใจเอาแล้วก็ใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกัน
วิจารณญาณในการตัดสินว่าจะเลือกเลขที่บ้านหรือ

เออ มีหลายเลขให้เลือกนะครับ